นี่สภาพอากาศเนี่ยคนหนาวเนี่ยนะสัตว์ก็หนาวเหมือนกันคุณผู้ชม
คือถ้าเกิดใครจะแบ่งปันจะเผื่อแผ่ใส่เสื้อให้น้องหมาน้องแมวเขาหน่อย
หรือว่าผ้าไปกองให้เขาให้เขาได้นอนอุ่น
แต่ทีนี้ที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้งูเขาก็หนาว
แต่จะใส่เสื้อให้งูได้ยังไงมันไม่ได้

ใช่ทีนี้งูที่ว่ามันเป็นงูเห่าด้วยไงคุณผู้ชม
ก็เลยต้องเลื้อยเพื่อที่จะไปขดไปซุกตัวอยู่ในนี้ในรองเท้า

อันตรายสิบางคนไม่รู้แล้วนี่เป็นรองเท้ากีฬาของเด็กสิบขวบนะคุณ
ดีนะเนี่ยที่น้องก่อนจะใส่น้องยังมาดูอยู่แล้วเห็นงู
ถ้าเกิดว่าน้องเผลอใส่ไปก่อนนี่โอ้โห
คือส่วนใหญ่เวลาเป็นรองเท้าที่เราใส่ประจำเดินมาถึงเห็นมันวางอยู่

ใช่ไม่มีหรอกน้อยคนที่จะมาเคาะดูก่อน
เหตุการณ์นี้ค่ะมันเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาคุณผู้ชม
กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงเนี่ยนะได้รับแจ้งว่ามีงูเห่าเนี่ย
นอนขดอยู่ในรองเท้าอยู่ที่ห้องเช่า
หมู่สองตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ไปถึงกู้ภัยเขาก็พยายามที่จะอุปกรณ์จับงูเนี่ยค่ะ
จับออกมางูเห่ายาวประมาณเมตรหนึ่งอยู่ในรองเท้า
แล้วก็จับอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะออกมาได้แบบนี้

ใช่ แล้วเจ้าของรองเท้าเนี่ยคือน้องสุเทพละอองแก้วอายุสิบขวบ
น้องบอกว่าพี่ครับเมื่อคืนนี้ผมรู้สึก
เพราะว่าตอนที่ผมปิดไฟนอนเล่นมือถืออยู่
ผมรู้สึกเหมือนมีตัวอะไรก็ไม่รู้
อพอเสร็จแล้วผมก็ใช้มือปัดปัดปัดออกไป
แล้วผมก็รีบไปเปิดไฟดูผมเห็นว่ามันเป็นงูนั่นแหละ
เข้ามาในห้องผม ผมก็บอกแม่แม่งูเข้าห้อง
เลื้อยขึ้นมาบนตัวเลยครับ เลื้อยขึ้นมาบนตัว

แล้วตอนที่มันเลื้อยขึ้นมาเราคิดว่าเป็นงูป่ะ?

คุณแม่น้องคือคุณแม่สุปรานีแจงจินอายุสามสิบเจ็ดปี
ก็บอกว่าแม่อยู่กับลูกอยู่กันรวมสี่คน
ในนี้นะคุณในสี่คนนี้นะ

ทารกสี่เดือนอยู่ด้วยเหมือนกัน

ลูกชายน้องสุเทพจะใส่รองเท้า

สุเทพก็ตะโกนเรียกแม่งูมันมาอยู่ตรงนี้

ก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร
ไม่ได้มีใครโดนฉกนะคะ

ก็เอาใส่กระสอบไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติค่ะ